กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาและสมาชิก รัฐสภาทุกท่าน
ผมผลิตวัชรศิลป์ในฐานะผู้ชี้แจงนะครับ
ตลอด สิบสอง ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับผมก็นั่งฟังนะครับคำอภิปรายของท่านสมาชิกทุกท่าน
แล้วก็พยายามจะจดถึงทุกข้อสงสัยทุกคำถาม
เพื่อจะเตรียมคำตอบมาคลายข้อกังวลของท่านอย่างจริงจัง
แต่ในขณะที่ผมพยายามจะเตรียมคำตอบเพื่อมาชี้แจงกับท่านอย่างจริงจัง
ผมอยากจะเชิญชวนประชาชนทุกท่านที่รับฟังอยู่ที่บ้าน
ให้ตั้งคำถามถึงความจริงใจครับของข้อกังวลบางอย่าง
ที่สมาชิกรัฐสภาบางท่านนั้นหยิบยกขึ้นมา
เพราะว่าบางข้อกังวลนั้นที่ท่านหยิบยกขึ้นมาบางคำถามที่ท่านมีนั้น
มันดูจะสวนทางเหลือเกินครับกับการตัดสินการลงมติ
และการกระทำของท่านในอดีตที่ผ่านมา
ผมขออนุญาตเริ่มต้นนะครับการชี้แจงโดยการชี้แจงห้าประเด็น

ข้อกังวลที่หนึ่งนะครับที่ผมได้ยินมา
คือการข้อกังวลที่ว่าถ้าหากเราไม่มีวุฒิสภาแล้ว เราจะไม่มีรัฐสภาที่มีความหลากหลายในสาขาวิชาชีพ ตอนแรกผมก็นึกว่าผมได้ยินผิดนะครับ

น่าจะเป็นฝั่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมากกว่าครับ

ในสาขาวิชาชีพเพราะถ้าเรามาดู
สัดส่วนของสมาชิกวุฒิสภา
ตามแต่ละสายอาชีพมาเปรียบเทียบกับสัดส่วน

เราจะเห็นชัดนะครับว่าความจริงเป็นสภาผู้แทนรัศดร
ที่มีความหลากหลายในสาขาวิชาชีพ

จากบรรดาสมาชิกวุฒิสภาทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ ท่าน

ในการพยายามจะทำให้สภาผู้แทนรัศดรของเรานั้น
มีความหลากหลายในสาขาวิชาชีพขึ้น

นั่นก็คือเรื่องของสสบัญชีรายชื่อ

ก็ตัดสินใจโหวตรับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับเดียว

เขตกับสสบัญชีรายชื่อมันก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกัน

ต้องการจะเห็นรัฐสภาที่มีความหลากหลาย

เกี่ยวกับระบบเลือกตั้งในวันนั้น

คือข้อกังวลที่ว่าถ้าหากเกิด

เมื่อผมมาดูผลงานของสมาชิกวุฒิสภา
ปัจจุบันในการตรวจสอบถ่วงดุล

เราจะเห็นนะครับว่าเสียงคัดค้านนั้น

มีสมาชิกวุฒิสภาที่โหวตไม่เห็นชอบทั้งหมดเนี่ย

มีสมาชิกวุฒิสภาโหวตไม่เห็นชอบหนึ่งคน

ที่มีสมาชิกวุฒิสภาโหวตคัดค้านมากกว่าหนึ่งคนอยู่ที่เจ็ดคน

มากกว่าเรื่องสาระสำคัญของร่างฉบับนั้น

มาพูดคุยกันเรื่องกลไกตรวจสอบถวงดุล
ระหว่างรัฐสภาระหว่างสภาผู้แทนราษฎร
ระหว่างวุฒิสภาระหว่างศาลรัฐธรรมนูญระหว่างองค์กรอิสระ
ผมคิดว่าท่านสมาชิกกำลังลืมอีกองค์ประกอบที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับ
ของสังคมในการตรวจสอบทวงดุลอำนาจฝ่ายรัฐบาล

ประชาชนเข้าถึงข้อมูลที่หลากหลายมากขึ้นเนี่ย
สิ่งที่เราควรจะทำคือการติดอาวุธให้ประชาชนเนี่ย

แต่ทำไมล่ะครับเวลาผมรับฟังสมาชิกแต่ละท่านที่กังวลเรื่องการตรวจสอบถ่วงดุลเนี่ย
ผมไม่เห็นท่านแสดงความกังวลอะไรเลยครับ
ตอนที่มีการออกพรบข้อมูลข่าวสารออกมา
ที่พยายามจะลด การเข้าถึงข้อมูลของภาครัฐจากภาคประชาชน
ทำไมล่ะครับผมไม่เห็นท่านแสดงความกระตือรือร้น
ในการพยายามจะเร่งออกกฎหมายคุ้มครองผู้ชี้แจงเบาะแส
ที่ถูกพูดถึงเยอะขึ้นในสังคมในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา ข้อ
วันที่สามนะครับที่ผมได้ยินสมาชิกรัฐสภาบางท่านพูดถึง
คือข้อกังวลที่ว่าถ้าเราไม่มีวุฒิสภาแล้ว
จะเต็มไปด้วยนักการเมืองและเต็มไปด้วยฝ่ายการเมือง
ผมคิดว่าข้อกังวลนี้นะครับเราต้องเริ่มต้นด้วยการยอมรับความจริงก่อน
นะครับว่าการเมืองมันมีอยู่ทุกที่ครับ มันปฏิเสธไม่ได้ครับ
สิ่งที่สำคัญมากกว่าคือเราจะหาดุลยภาพอย่างไร
ที่ทำให้เราสามารถรับมือกับความเห็นที่แตกต่างจากแต่ละซีกการเมืองได้
เพราะฉะนั้นนะครับเราก็เห็นครับว่าพอเราไปออกแบบวุฒิสภาที่มาจากการเลือกตั้ง
สมาชิกรัฐสภาหลายคนก็แสดงความกังวลครับ
ว่ามันก็อาจจะทำให้วุฒิสภานั้นมีหน้าตาคล้ายๆกับสภาผู้แทนราษฎ
เพราะอาจจะถูกควบคุมโดยอำนาจทางการเมืองที่มีความคล้ายคลึงกัน
ถึงแม้ตรงนี้ผมต้องย้ำนะครับว่าไม่ได้ทำให้วุฒิสภานั้นมีความชอบธรรมทางประชาธิปไตยน้อยลง
แต่มันก็ชวนตั้งคำถามนะครับว่าแล้วทำไมเราถึงต้องมีทั้งสองสภาแทนที่จะเหลือแค่สภาเดียว
แต่ท่านอย่าคิดนะครับว่าถ้าเราเปลี่ยนกลไกจากสวเลือกตั้งมาเป็นสวแต่งตั้งเหมือนที่เป็นอยู่นั้น

พอถ้าเรามาดูองค์ประกอบของสมาชิกวุฒิสภาสองร้อยห้าสิบคนณปัจจุบันนะครับ
มีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ คนนะครับ ที่มาจากสิ่งที่เราคุ้นเคยกันว่าแม่น้ำห้าสายของคสช.
แต่ถ้าท่านเคยเชื่ออย่างบริสุทธิ์ใจจริงๆนะครับถ้าท่านเคยหลงเชื่ออย่างบริสุทธิ์ใจจริงๆ
ว่าคอสชเข้ามายึดอำนาจนั้นเพียงแค่จะเป็นกรรมการให้กับผู้เล่นทางการเมืองต่างๆ
ผมคิดว่า ตอนนี้มันกระจ่างแล้วครับว่าคอสชไม่ได้มีเจตนาเป็นเพียงแค่กรรมการ
ในเมื่อหัวหน้าคอสชเองก็ลงมาเป็นแคนดิเดต
นายกรัฐมนตรี และก็ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีปัจจุบัน คสช.ไม่เคยมีเจตนาที่จะเป็นกรรมการ
เพราะฉะนั้นครับ ถึงแม้เรามีวุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้ง

เกือบจะครึ่งคนที่มาจากฝ่ายของคอสชเนี่ย

ว่ามันก็มีการเมืองที่เข้ามาแทรกแซง
วุฒิสภาที่แต่งตั้งในรูปแบบนี้

สมาชิกวุฒิสภา สองร้อยห้าสิบ คนชุดแรกนี้ในปี สองพันห้าร้อย
และเพียงเปลี่ยนชื่อนะครับ ผม

แสดงความกังวลถึงคำว่าเผด็จการรัฐสภา
ผมไม่แน่ใจนะครับว่าแต่ละท่านตีความคำนี้ว่าอย่างไร

สวที่มาจากการแต่งตั้งโดยคสชนะครับเป็นตัวตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด

ที่ผมได้รับฟังจากท่านสมาชิกหลายท่าน
คือการพยายามจะยกตัวอย่างของวุฒิสภาต่างประเทศ
เพื่อพยายามจะมาหักล้างเหตุผลว่าทำไมเราถึงไม่ควรจะมีสภาเดียว
แต่เวลาเรายกตัวอย่างต่างประเทศครับเราก็ต้องระมัดระวัง
ว่าจะยกตัวอย่างประเทศที่มันคล้ายคลึงกับระบอบการปกครองของไทย
ตอนที่ผมเปิดการอภิปรายเมื่อเช้านะครับผมก็ย้ำชัดครับ
ว่าเวลาผมเปรียบเทียบประเทศเนี่ยผมเอาแค่เฉพาะประเทศที่ปกครอง
ด้วยระบอบรัฐสภาไม่ใช่ระบอบประธานาธิบดี
แล้วก็ประเทศที่เป็นรัฐเดี่ยวไม่ไม่ใช่สหพันธรัฐ
แล้วเราก็จะเห็นนะครับว่าในบรรดาประเทศเหล่านั้นเนี่ย
ในสามหันมาใช้ระบบสภาเดียว
แต่ถ้าท่านอยากให้ผมสโคปลงมาแคบลงไปอีกนะครับ
เอาแค่เฉพาะประเทศที่เป็นรัฐเดี่ยวที่ใช้ระบบรัฐสภา
และมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ผมก็ต้องให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่า

ที่มีมีความเป็นประชาธิปไตยสูงที่สุด สี่ ใน ห้า ครับ ก็หันมาใช้ระบบสภาเดี่ยวแล้ว ไม่ว่าจะเป็นนอร์เวย์ สวีเดน
เพื่อพยายามจะมาหักล้างเหตุผลนี้

ไปยกตัวอย่างของประเทศสหรัฐอเมริกาและออสเตรเลียครับ
เพื่อพยายามจะมาบอกว่าประเทศเหล่านี้ก็มีวุฒิสภาเช่นเดียวกัน

ในเมื่อสหรัฐอเมริกาและออสเตรเลียก็ต่างเป็นประเทศที่ใช้ระบบสหพันธรัฐ
อันนี้เป็นสิ่งที่ท่านประสงค์แล้วครับที่จะเอาประเทศเราไปเปรียบเทียบกับประเทศที่ไม่ใช่รัฐเดียว
ถ้าจะให้วิเคราะห์ยุทธศาสตร์ของการหยิบยกประเทศมาอ้างในกรณีที่มันเป็นประโยชน์ต่อเหตุและผลของท่าน

เพราะว่าสมาชิกรัฐสภาคนเดียวกันที่ยกตัวอย่างเรื่องการที่สหรัฐอเมริกามีวุฒิสภานั้น
นะครับกลับลืมที่จะยกตัวอย่างสหรัฐอเมริกานะครับตอนที่มาพูดถึงข้อกังวลที่ท่านมีต่อข้อเสนอเรื่องผู้ตรวจการกองทัพ
เพราะความจริงสหรัฐอเมริกานะครับถือว่าเป็นประเทศที่มีกองทัพที่แข็งแรงที่สุดตามดัชนีของสากล
แต่ก็เป็นประเทศที่วางมาตรการที่รับ หรือว่าที่วางหลักประกันของการที่อำนาจ ของรัฐบาลพลเรือนนั้นอยู่เหนือกองทัพอย่างชัดเจนที่สุด
ไม่ว่าจะเป็นการให้ประธานาธิบดีนั้นเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุด ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหลายครั้งนั้นก็เป็นพลเรือน
หรือแม้กระทั่งการออกกฎหมายนะครับที่บอกว่าถ้าทหารท่านใดต้องการจะเข้ามารับตำแหน่งในคณะรัฐมนตรีก็จำเป็นจะต้องปลดประจำการจากกองทัพมาก่อนอย่างน้อยเจ็ดปี
ข้อกังวลสุดท้ายนะครับที่ผมได้ยินจากสมาชิกท่านรัฐสภาหลายท่าน นะครับ ก็คือข้อกังวลที่ว่า เราต้องพยายามแยกแยะระหว่างสวชุดบทเฉพาะกาลกับสวในชุดบทถาวร ผมคิดว่าเราไม่จำเป็นนะครับหลายท่านพยายามจะบอกว่ารอก่อนได้ไหมอีกแป๊บเดียวบทเฉพาะกาลก็จะหมดไปแล้ว ค่อยมาคิดออกแบบโครงสร้างอำนาจ
ที่มาของวุฒิสภาหลังจากที่บทเฉพาะกาลไปได้ไหม ผมตอบตามตรงนะครับว่าไม่ได้ครับ เพราะถ้าท่านจำได้นะครับผมได้เกริ่นไปตั้งแต่ต้นนะครับว่าร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราของเราตรงนี้เนี่ยเปรียบเสมือนวัคซีนเข็มที่หนึ่งครับที่เราต้องรีบฉีดให้กับประเทศ พอมันเป็นวัคซีนเข็มที่หนึ่งแล้วเนี่ยมันรอไม่ได้ครับสองปีกว่าจะฉีดเข้าไป หรือว่าถ้าท่านกังวลนะครับ ว่าถ้าเราฉีดไปแล้วเกิดลองสภาเดี่ยวไปแล้วมันจะสร้างความโกลาหลให้กับประเทศ
เพราะว่าในเมื่อมันเป็นช็อตที่หนึ่งหรือว่าเข็มที่หนึ่งเนี่ยผมก็ได้เกริ่นไว้แล้วว่าเข็มที่สองที่ต้องตามมาคือการตั้งสสรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนมาร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ถ้าสองปีระหว่างทางนั้นสภาเดียวเกิดเป็นสิ่งที่ไม่ได้มีประสิทธิภาพเป็นสิ่งที่สร้างปัญหาประชาชนก็สามารถออกแบบวุฒิสภารูปแบบใหม่ในสสรที่มาจากการเลือกตั้งได้
นอกจากข้อกังวลที่แต่ละท่านมีเกี่ยวกับข้อเสนอเรื่องวุฒิสภาแล้วนะครับผมก็อยากจะหยิบยกอีกสี่ข้อกังวลที่ผมเห็นหลายท่านนั้นพูดถึงนะครับในภาพรวมของการเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราตรงนี้ ข้อกังวลที่หนึ่งนะครับที่ผมเห็นหลายท่านแสดงขึ้นมาก็คือการพยายามจะมาเตือนสติผมครับ เตือนสติผมว่าร่างรัฐธรรมนูญ
สภาแห่งนี้ นะครับอันนี้คือความย้อนแย้งของข้อกังวลบางอย่างที่ผมสามารถสังเกตได้จากการอภิปรายที่ผ่านมา
ข้อเสนอแนะข้อที่สองนะครับที่มีบางท่านเสนอเข้ามา
ก็คือการพยายามจะบอกว่าข้อเสนอเรื่องการยกเลิกวุฒิสภานั้น

ทำไมท่านไม่เสนออะไรที่มันเบากว่านี้มาใหม่
ทำไมท่านไม่พยายามจะประนีประนอมเพื่อหาพื้นที่ตรงกลาง
ในมุมหนึ่งนะครับผมก็ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ข้อเสนอสภาเดียวนั้นไม่ได้เป็นอะไรที่สุดโต่ง
แต่เป็นอะไรที่ปกติมากในระบอบประชาธิปไตยที่เป็นรัฐเดียว

แต่ผมก็พยายามจะตีความนะครับว่าสิ่งที่ท่านพยายามจะบอก
ก็คือว่าทำไมแทนที่จะเสนอยกเลิกวุฒิสภา
ทำไมท่านไม่เสนอให้ตัดอำนาจสวเลือกนายก
หรือตัดอำนาจสวบางอย่างหรือปรับวุฒิสภาให้มาจากการเลือกตั้ง
คำตอบที่ผมมีให้คือมันเสนอไปหมดแล้วครับ
ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญในสองรอบที่ผ่านมาก็มีข้อเสนอเหล่านี้หมด
และท่านสมาชิกที่ลุกขึ้นมาอภิปรายให้กับผมให้กับผมฟังเมื่อสักครู่
ว่าทำไมผมไม่เสนออะไรที่มันเบากว่านี้ไม่สุดโต่งเท่านี้เนี่ย
ผมไปดูประวัติการลงคะแนนเสียงของท่านนะครับ
ท่านก็ปฏิเสธข้อเสนอการแก้ไขอำนาจหรือว่าที่มาของวุฒิสภามาโดยตลอด
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นความย้อนแย้งอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ที่ผมคิดว่ามันปรากฏให้เห็นชัดในการอภิปรายที่ผ่านมา
ว่าถึงแม้ท่านจะพยายามบอกว่าให้เรากลับไปคิดข้อเสนอใหม่
ที่ไม่ได้เป็นการยกเลิกวุฒิสภาและท่านจะเห็นชอบด้วยเนี่ย

แล้วก็ท้ายสุดนะครับข้อกังวลข้อที่สามนะครับ
หรือว่าข้อเสนอแนะข้อที่สามที่ผมได้ยินจากสมาชิกหลายท่านนะครับ
คือการพูดถึงคำว่าคนดี
ผมเข้าใจว่าคำว่าคนดีนั้นถูกหยิบยกขึ้นมาโดยสมาชิกท่านหนึ่งนะครับ
บริบทที่พยายามจะบอกว่าไม่ใช่ทุกคนที่มาจากการเลือกตั้งนั้น
เป็นคนที่ประสงค์ดีต่อบ้านเมือง
ผมก็ไม่ได้ปฏิเสธนะครับว่ามันก็อาจจะมี คนที่มาจากการเลือกตั้ง
อาจจะไม่ได้ดีสมบูรณ์แบบเสมอไปนะครับ
แต่ผมก็หวังว่าท่านไม่ได้พยายามจะให้เราเข้าใจนะครับ
ว่าท่านหมายถึงว่าคนที่มาจากการแต่งตั้งทุกคนนั้นก็เป็นคนดีเช่นเดียวกัน
เพราะว่าที่ผ่านมาผมก็ไม่เคยเห็นคนไหนที่ผมเคารพในฐานะคนดี
ที่เคยตัดสินพิพากษาตัวเองว่าเป็นคนดีมาก่อน
แต่ผมคิดว่าสาระสำคัญนะครับมันไม่ใช่การที่เราพยายามจะมาอ้าง
หรือว่ามามาอวดโอ้กันนะครับมาโอ้อวดกันว่าใครเป็นคนดีกว่ากัน
แต่สิ่งที่เราควรจะทำคือการพยายามจะสร้างระบบที่ดีครับ
ระบบที่ดีที่พยายามจะกำจัดพฤติกรรมที่ไม่ดีของใครก็ตามที่เข้ามา
คนดีที่ที่สมบูรณ์แบบมันไม่มีอยู่จริงหรอกครับ
แต่ทำยังไงให้เรามีระบบที่ดีที่พยายามจะกำจัดพฤติกรรมที่ไม่ดีของแต่ละคนออกไป
ถ้าเราอยากจะนึกนะครับว่าเราจะออกแบบระบบที่ดีอย่างไรเนี่ย
ผมคิดว่ากิจกรรมหนึ่งที่เราสามารถทำได้คือการพยายามนึกถึงคนที่เลวร้ายที่สุดครับ
ผมไม่รู้นะครับว่าท่านจะคิดว่าใครเป็นคนที่เลวร้ายที่สุดในประเทศนี้
แต่ให้นึกถึงคนคนนั้นไว้และนึกว่าถ้าเขาเข้ามาอยู่ในระบบตรงนี้ได้
ถ้าเขาเข้ามามีอำนาจได้เนี่ยมันจะสร้างความเสียหายกับประเทศแค่ไหน
ผมเข้าใจครับว่าแต่ละคนนั้นก็คงมีมุมมองที่แตกต่างกัน
ว่าพลเอกประยุทธ์นั้นเป็นคนดีหรือไม่ มันก็ไม่ใช่
สิทธิอะไรที่ผมจะไปตัดสินว่าพลเอกประยุทธ์เป็นคนดีหรือไม่ดี
อันนั้นเป็นเป็นสิทธิของประชาชนทั่วประเทศ
แต่สมมติเราลองนึกถึงนะครับอยากเชิญชวนทุกคนให้นึกถึงคนที่คุณคิดว่าเลวที่สุดครับ
และให้มาอยู่ในตำแหน่งที่พลเอกประยุทธ์นั้นดำรงอยู่ณปัจจุบัน
ลองนึกนะครับถ้าเรามีคนเลวคนหนึ่งครับที่มาเป็นนายกรัฐมนตรี
แล้วก็สามารถแต่งตั้งวุฒิสภาทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ คนกลับมาเลือกตัวเองเป็นนายกได้
วุฒิสภาสองร้อยห้าสิบคนนั้น ที่เขาแต่งตั้งขึ้นมา
ก็สามารถมาแต่งตั้งตุลาการสารรัฐมนูลกรรมการองค์กรอิสระ
ประธานกกตประธานปปช ขึ้นมาได้
ลองคิดอีกสักนิดนะครับว่าคนเลวคนนั้นที่เป็นนายกเนี่ย
ก็สามารถเขียนหรือว่าตั้งคณะกรรมการเพื่อมาเขียนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี
เพื่อล็อกประเทศไว้ใน ยี่สิบ ปีข้างหน้าได้
อันนี้แหละครับ คือระบบที่ท่านอยากได้
ผมถึงเชิญชวนนะครับว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราครั้งนี้เนี่ย
มันไม่ได้เป็นการพยายามจะเพ่งเล็งหรือไปโจมตีใครในฐานะตัวบุคคล

ก็จะสามารถถูกตรวจสอบอย่างเข้มข้น
และก็จะสามารถกำจัดพฤติกรรมที่ไม่ดีของเขาออกไปได้
ด้วยการเล่าถึงเหตุการณ์ครั้งหนึ่งครับที่เกิดขึ้นมาหลายเดือนก่อน
ตอนที่ผมแล้วก็ทีมนั้นริเริ่มการล่ารายชื่อ

หากใครจำกันได้นะครับในช่วงต้นปี
ประเทศเราเนี่ยเผชิญกับปรากฏการณ์หนึ่งครับ

เมื่อคนรุ่นใหม่จำนวนมากในประเทศเรารวมตัวกันในโลกออนไลน์
เพื่อร่วมกันแลกเปลี่ยนและพูดคุยถึงแนวทางการย้ายออกจากประเทศ

ที่ผมได้มีโอกาสไปร่วมวงคุยกับคนรุ่นใหม่คนหนึ่ง
ที่ความจริงแล้วเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวตั้งตัวตีของกลุ่มนั้น
ก็มีคนในวงถามเข้าไปครับคำถามที่เรียบง่ายแต่สำคัญมาก
ว่าจะมีอะไรไหมครับที่จะทำให้เขาเปลี่ยนใจ

ในขณะที่หลายคนนะครับก็คาดหวังว่าเขาจะตอบว่า
ต้องการการงานที่ดีขึ้นต้องการมลพิษทางอากาศที่ลดลง
หรือต้องการระบบสาธารณสุขที่มีคุณภาพ
แต่คำตอบเดียวที่เขาให้กลับมานะครับ
คือขอแค่มีการแก้รัฐธรรมนูญ

ว่าการแก้รัฐธรรมนูญเสร็จแล้วเนี่ยทุกอย่างในประเทศมันจะดีขึ้นทันที

มันทำให้ผู้คนมีความหวังว่าสักวัน
การเปลี่ยนแปลงที่เขาอยากจะเห็นมันจะมา
มันทำให้ผู้คนเขารู้สึกว่าความฝันของเขานั้นมันมีโอกาสที่จะเป็นจริงได้
แล้วมันก็ทำให้เขารู้สึกว่าเสียงของเขามีความหมาย
และเขาเองนั้นเป็นหุ้นส่วนที่สำคัญของประเทศนี้
รัฐธรรมนูลมันจึงไม่ใช่แค่กระดาษไม่กี่แผ่นที่ห่างไกลกับชีวิตประชาชน
แต่มันเป็นวัคซีนที่ที่ไม่เพียงแต่จะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประเทศต่อโรคร้ายต่างๆที่เราต้องเผชิญกันมา
แต่มันก็เป็นเสมือนกับแสงสุดท้ายที่จะทำให้ทุกคนนั้นยังมีความหวัง
ที่จะได้ร่วมสร้างอนาคตที่ดีขึ้นบนพื้นแผ่นดินนี้

ผมคิดว่าประเทศเราได้ผ่านบทเรียนที่สำคัญมาแล้ว ว่าการปฏิเสธวัคซีนที่มีคุณภาพ
หรือการฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งอย่างล่าช้านั้นสร้างความเสียหายและเจ็บปวดให้กับประชาชนแค่ไหน
ผมเรียนสมาชิกรัฐสภาทุกท่านครับ
อย่าด้อยค่าหรือว่าปฏิเสธวัคซีนแก้รัฐธรรมนูญของกลุ่มพวกเราเลยครับ
ที่เรากำลังเสนอให้กับประชาชนทุกคนทั่วประเทศ เพียงเพื่อรักษาผลประโยชน์ของคนไม่กี่คน